จับคนร้ายได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
จับคนร้ายได้แล้วตอนเอาตัวไปทำแผนประกอบคำ

แม่ก็บ่มีหยังบอกมีร้านเรื่องเล่ามันเป็นจังซี่นี่เห็นบ่มันมันเป็นแต่อย่างได้บ่ แม่แม่ ฆ่าตัวตายซะแท้พระจันทร์ มันบ่ได้มีผลดีเลยฆ่าตัว แม่แม่แม่แม่

ขึ้น คือตำรวจจังหวัดศรีสะเกษนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองคุมตัวนายอัธมงคลสมแก้วหรือว่าแจ็คบ้านโคกอายุ ยี่สิบแปด ปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นี่เอง
หลังจากนายแจ๊ครับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุยิงนายบุญชอบพวงจำปาอายุ ห้าสิบสาม
กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกี่อำเภอกันทราลมเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้
ตำรวจตามจับกลุ่มตัวในแจ็คได้ที่บ้านพักนะครับแล้วก็มีปืนที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งกระบอกด้วยแล้วก็มีแมกกาซีน
สองอันนะครับลูกกระสุนอีกจำนวนนึง ผู้ก่อเหตุนะครับ
เอาไปโยนทิ้งสระน้ำข้างบ้านตำรวจนะครับก็งมขึ้นมาได้
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนจนพบว่าสาเหตุที่ลงมือนะครับ
คุณผู้ชมครับเนื่องจากประหลัดอาวุโสซึ่งเป็นญาติฝั่งแม่นะ
เป็นญาติกันนะนะครับมาว่ากล่าวตักเตือนในแจ๊คเรื่องยาเสพติด
ก็เป็นเหตุให้แค้นเคืองใจแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
แม่ของผู้ต้องหานะครับเปิดเผยบอกว่าเธอไม่รู้เลย
ว่าลูกก็เสพยาตั้งแต่เมื่อไหร่ส่วนข่าวที่ว่าลูกคลั่งยาแล้วทำร้ายแม่
ยืนยันว่าลูกไม่ได้ทำร้ายส่วนสาเหตุที่ลูกชายสารภาพว่าแค้น
ที่ผู้เสียชีวิตมาเตือนเรื่องยาเสพติดเธอก็ไม่เคยเห็นการตักเตือนดังกล่าว
แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าประหลัดอาวุโสคนนี้มาก่อนด้วย
ยอมรับว่าลูกชายเนี่ยเสพยาจนเสียสตินะครับก็บอกลูกตลอดแหละ

ศพของนายบุญชอบพวงจำปาท่านปลัดอาวุโสนะครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับได้เคลื่อนศพมาที่บ้านเกิดนะครับที่ตำบลบัวน้อยอำเภอกันทรารมนะครับแล้วก็จะตั้งบ
กุศลต่อไปขอแสดงความเสียใจด้วยครับ